ทีนี้มาดูอีกหนึ่งเรื่องใหญ่อันนี้เป็นเรื่องระดับชาติ
หลังจากที่มีการผ่านพระราชบัญญัติปริโตเลียมสองฉบับ

ขั้นตอนต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นส่งผลกับพลังงานยังไงบ้างนะคะ
โดยเฉพาะการจัดตั้งบรรษัทน้ำมันแห่งชาติ
เรื่องนี้เนี่ยทางกระทรวงพลังงานออกมายืนยันนะคะ
ว่าจะไม่เข้าไปมีส่วนร่วมในการจัดตั้งบรรษัทน้ำมันแห่งชาตินะคะ
เพราะว่าตัวเองมีส่วนได้ส่วนเสียมีผลประโยชน์ในเรื่องนี้

ทีนี้ทางกรมเชื้อเพลิงพลังงานออกมาเปิดเผยขั้นตอนค่ะ
เกี่ยวกับการประมูลนะคะในเรื่องของการแหล่งประมูลแหล่งก๊าซธรรมชาติเดิม
คือมันจะหมดอายุความ หลังจากนี้เนี่ยจะเปิดประมูลขั้นตอนมันจะเป็นยังไงครับ
ก็เลยมาเปิดเผยข้อมูลกันหน่อยนะคะมาดูกันเลยว่าขั้นตอนจะเป็นยังไงบ้าง
ขั้นตอนการดำเนินการเพื่อเปิดประมูลแหล่งสัมปทานก๊าซธรรมชาติเดิม
แหล่งเอราวัณและแหล่งบงกฎจะจัดทำเกณฑ์การประมูลควบคู่ไปกับขั้นตอนด้านกฎหมายค่ะ
เมษายนนี้จะเริ่มการทำโฟกัสกรุ๊ปร่วมกับนักวิชาการและผู้รับสัมปทานรายเดิม
เพื่อจัดทำเกณฑ์การประมูล ส่วนกฎหมายลูกที่เกี่ยวข้องเพื่อรองรับระบบแบ่งปันผลผลิต
และการจ้างผลิตจะนำเข้าพิจารณาในที่ประชุมคณะกรรมการปิโตรเลียม สิบ เมษายนค่ะ
ส่วนเกณฑ์การประมูลจะแล้วเสร็จสิ้นเดือนนี้นะคะ สิ้นเดือนเมษายน
แล้วก็ช่วงต้นเดือนพฤษภาคมจะสามารถเสนอกฎหมายลูก
เข้าขอความเห็นชอบในที่ประชุมคณะรัฐมนตรี
ไปอีกเดือนเดือนมิถุนายนค่ะ
จะเสนอเกณฑ์การประมูลเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรี
แล้วก็จะสามารถเปิดประมูลได้ในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงเดือนธันวาคม
แล้วก็ได้ชื่อผู้ชนะการประมูลน่าจะภายในสิ้นปีแล้วค่ะ
อธิบดีกรมเชื้อเพลิงพลังงานออกมายืนยันแบบนี้
กระทรวงพลังงานได้ทำหนังสือถึงกระทรวงการคลัง
เพื่อให้เป็นเจ้าภาพหลักในการศึกษาการจัดตั้งบรรษัทน้ำมันแห่งชาติ
เนื่องจากว่าเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย
แล้วก็จะเร่งการประมูลแหล่งปิโตรเลียมนะคะ
เพื่อสร้างความมั่นคงทางพลังงานค่ะ
ถ้าการประมูลล่าช้าออกไปนะครับ
สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือความไม่มั่นคงทางด้านพลังงาน

ซึ่งปัจจุบันแล้วเนี่ยเราเริ่มขาดความมั่นคงลงไปแล้ว
เนื่องจากว่า คนที่เข้ามาเนี่ยเราเราไม่ต้องการคนที่ไม่มีประสบการณ์
ที่เราเน้นตรงนั้นนะครับ
แล้วอย่าลืมว่าสองแหล่งนี้เป็นสองแหล่งหลักของเรา นะครับ
คนที่เข้ามาจะต้องมีประสบการณ์ในการดำเนินการผลิตมาแล้วนะครับ
คือไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะเข้ามาประมูล
ขณะที่สารแพ่งไต่สวนยกคำร้อง
ตามที่พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลดุสิตยื่นคำร้อง
ขอให้สารมีคำสั่งยุติการชุมนุมของกลุ่มเครือข่ายปฏิรูป
พลังงานไทยหรือคอปภเมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคมที่ผ่านมา
พนักงานสอบสวนถอนคำร้องนะคะเพราะว่าผู้ชุมนุมเขายกเลิกการชุมนุมไป
นายปานเทพพัวพงพันธ์แกนนำคปภยืนยันว่าจะเดินหน้าอธิบายเรื่องความจำเป็น
ในการจัดตั้งบรรษัทน้ำมันแห่งชาติทุกเวที
แต่จะมีการชี้แจงในขอบเขตที่สามารถทำได้ตามกฎหมายค่ะ
แล้วก็ถ้าถูกดำเนินคดีก็พร้อมยินดีจะถูกดำเนินคดีด้วยนะคะ
เพื่อรักษาผลประโยชน์ของชาตินายปานเทพบอกแบบนี้ค่ะ